พาคุณผู้ชมไปที่อ่างทองค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสี่สิบแปดปี
เขาเป็นผู้จัดการบริษัทรถบรรทุกขนหินขนทรายเข้ากรุงเทพ
เขาบอกว่าตื่นเช้ามาตีห้ามาที่โต๊ะทำงาน
มองไปมองมาวัตถุมงคลบนโต๊ะทำงานของเขาเนี่ยแตก
แล้วดูใกล้อ้าวเป็นรูกระสุนมีกระสุนอยู่ด้วย
ไปเพดานหลังคามีรูกระสุนอยู่ด้วยเขาก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น
อยู่ในบ้านพักอยู่ดีมีกระสุนมาตกอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ตำรวจสพเมืองอ่างทองได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าเจอกระสุนปืนปริศนา
ตกใส่หลังคาห้องพักค่ะซึ่งเปิดเป็นสำนักงานบริษัทบรรทุกหินและทราย
ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันพีทีป่างิ้วนะคะ
ที่เกิดเหตุก็นี่แหละค่ะเป็นสำนักงานชั้นเดียวด้านหน้าเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ด้านในก็เป็นสำนักงานของบริษัทนี้ ก็ทำธุรกิจ รถขนหินขนทรายให้กับลูกค้าในกรุงเทพ
นายสุภกรสังคมณีผู้จัดการบริษัทนี้นะคะเขาบอกว่าช่วงตีห้าตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปทำงานตามปกติ
สังเกตเห็นว่าตู้กระจกที่ใส่วัตถุมงคลฮกลกซิ่วหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลวางไว้บนโต๊ะทำงาน
แตก พอไปดูใกล้ๆอ้าวมีหัวกระสุนปืนอยู่ด้านในก็มองหาวิถีกระสุนมองไปบนเพดานมีรูกระสุนอยู่หนึ่งรูค่ะ
ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีโทรไปปรึกษาพี่ชายพี่ชายก็แนะนำว่าแจ้งความดีกว่าแจ้งความกับตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนธุรกิจของบริษัทก็ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใคร
ดีนะที่มันน่าจะกระสุนตกช่วงกลางคืน เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยโต๊ะทำงานตรงเนี้ยเขา นั่งอยู่ทั้งวัน ครับ อ่า
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเขานั่งตลอดทั้งวันถ้าช่วงกลางวันจะทำไง
ลงเข้ามาที่ตัวพอดีนี่ทำไง ใช่นี่ดีน่าจะเป็นกลางคืนเพราะตื่นมาตีห้าแล้วมาเจอ
จากการตรวจสอบวิถีกระสุนและลูกกระสุนปืนนะคะคาดว่าเป็นลูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
แล้วก็น่าจะเป็นคนคึกขนองยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนก็เลยมาตกใส่หลังคาแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็จะเก็บหัวกระสุนไปตรวจพิสูจน์เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบว่าในคืนนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นแถวนั้นบ้าง
มีงานรื่นเริงอะไรหรือเปล่ามีใครยิงปืนขึ้นฟ้าไหมก็จะนำตัวเจ้าของกระสุนปืนปริศนามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
พวกที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะจะโอกาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความแรงของกระสุนที่พุ่งขึ้นไปจากปากกระบอกปืนกับตกลงมามันเท่ากันนะ

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าไปคิดว่ายิงขึ้นไปแล้วมันค่อยหมดแรงแล้วค่อยลงมาเบาเนี่ยเหมือนขนนกอะไรพวกนี้เหมือนปุยนุ่นเนี่ยไม่ใช่นะ

แล้วก็ช่วงเนี้ยค่ะปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ระวังเถอะอย่าเลยนะคะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งที่เรานำเสนอเป็นข่าวกันไป